คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ชนบุรีมีคนไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งไปนอน
หน้าตาปูดบวมไม่ได้สติน้ำลายฟูมปากอยู่ข้างทางแบบนี้
คำถามคือเธอไปโดนใครเขาทำอะไรมาอืม
สภาพถึงเป็นแบบนี้คุณผู้ชมแล้วสะบักสบอมเลือกเกิน
นะฮะนี่ฮะนอนแบบแผ่หลาอยู่แบบนี้ครับ
เป็นผู้หญิงไทยมาทราบชื่อภายหลังเขาชื่อสา
ไม่ทราบนามสกุลอายุสักประมาณห้าสิบหกสิบปีประมาณนี้
นอนน้ำลายฟูมปากโหนกแก้มเนี่ยปูดบวม
เบ้าตานี่คือเขียวช้ำคือปิดลูกตาแล้วอะ
นอนหมดสติแบบหายใจโรยรินแล้วนะครับชีพจรเต้นเบาลงเบาลง
ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นคนไปเห็นก็เกรงว่าเขาจะเป็นอะไรไป
ก็ไปแจ้งกู้ภัยนะกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาก็เข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้เนี่ยมีพระรูปหนึ่งนะฮะออกมาให้การแบบนี้
พระครูพิสารจริยากรเป็นเจ้าคณะตำบลนาเกลือนะแล้วก็เจ้าอาวาสวัดธรรมสามัคคีท่านก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านวิ่งตาตื่นมา
หลวงตาหลวงตามีคนนอนหมดสติอยู่ไม่รู้ตายหรือเปล่าก็รีบออกไปดูพร้อมกับพระลูกวัดแล้วก็ไปเจอแบบนี้
อันนี้หลวงพี่หลวงตาบอกชื่อนางสานางสาบ้านอยู่ใกล้แล้วนั่นแหละ
แต่เขาเป็นคนเหมือนแบบคนชอบติดเหล้าอะเดินผ่านไปผ่านมาตลอดเลย
มาเจออัตมามาขอเงินทียี่สิบบาทล่าสุดเห็น
เห็นตอนบ่ายก่อนเกิดเหตุจนกระทั่งมาเจอร่างตอนกลางคืน
ก็เลยคิดว่าน่าจะมีคนไปทำร้ายเขาหรือเปล่านะครับ
เอาหลังเกิดเหตุนะฮะหลวงตาเองก็โทรศัพท์ไปหาตำรวจ
มาลงพื้นที่ตรวจสอบว่าใครไปทำร้ายนางสา
จนมีสภาพแบบนี้ใครมีข้อมูลก็สามารถแจ้งไปยังตำรวจในพื้นที่ได้นะครับ
หรือว่าใครดูข่าวไปคิดว่าเป็นญาติก็ติดต่อมากับทางเจ้าหน้าที่หน่อยแล้วกันนะคะ